ข่าวนี้ค่ะมาตามหาคุณลุงกันหน่อยนะคะ
คุณตาแล้วสิคุณตาแล้วอายุหกสิบเก้าปี
คือคุณตาแกออกกำลังกายแล้วก็เดินเข้าป่าสงวน
หายไปเนี่ยหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดแล้วนะคุณ
วันนี้วันที่สิบสี่เข้าสู่วันที่สี่แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังกันแล้วก็มีชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะ
เข้าป่าที่จังหวัดเลยไปตามหากันนะคะ
โดยเมื่อเช้าค่ะช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ที่ศูนย์ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายโรงเรียนบ้านนาดี
ที่จังหวัดเลยเนี่ยดูสิคะเจ้าหน้าที่เขามาทำอะไรกัน
เขาต้องมีการประชุมร่วมกันเขาวางแผนก่อน
เพราะว่ามีทั้งฝ่ายปกครองมีทั้งทหารพราน
มีทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทีมกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้าน
เป็นร้อยคนเลยนะคะเพื่อตามหาคุณตาคนนี้
คุณตาสังวรวงมานิดอายุหกสิบเก้าปี
จริงคุณตาเขาเป็นคนเพชรบูรณ์
แต่ที่คุณตามาอยู่ที่เลยเนี่ยเขามาอยู่กับหลานสะพ้าย
คุณตาสังวรเดินออกกำลังกาย
แล้วก็หายเข้าไปในป่าสงวนแห่งชาติป่าภูเปือย
ป่าภูขี้เท่าแล้วก็ป่าภูเรืออยู่ด้านหลังบ้านค่ะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดกันยายนช่วงประมาณสิบเอ็ดโมง
จนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้วยังไม่เจอตัวคุณตาเลยนะคะ
เราก็เลยไปคุยกับหลานสะพ้ายของคุณตา หลานสะพ้ายเนี่ย
คือคุณทิชาตาวังคำบอกแบบนี้บอกว่า
คุณตาน่ะเขาอยู่คนเดียวครอบครัวคุณตาอยู่ต่างประเทศ
แล้วก่อนหน้านี้คุณตาก็เคยเป็นเชฟที่โรงแรมชื่อดัง
ในซอยนานาสุขุมวิทย์นะหลังจากนั้นเนี่ย
คุณตาเขาก็ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าแต่ก็รักษาตัวจนหายแล้ว
ญาติก็เลยไปรับตัวคุณตาจากเพชรบูรณ์มาเที่ยวที่บ้านนาดี
แต่ทีนี้พอมาถึงที่นี่มันต้องกักตัวถูกไหมคะ
พอครบเจ็ดวันแล้วปั๊บเขาก็มีงานเลี้ยงเล็กน้อยในครอบครัว
พอวันรุ่งขึ้นปั๊บเนี่ยคุณตาก็ไปออกกำลังกายที่หน้าบ้าน
เนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็หายเข้าป่าไปเลย
เราถามหลานสะพ้ายนะว่าคุณตาแกมีโรคประจำตัวมีอะไรไหม
หลานสะพ้ายก็บอกว่ามีคุณตาแกก็เป็นเบาหวาน
เป็นหูหนวกแล้วก็มีอาการหลงลืม
อาจจะเดินเข้าหลงไปในป่าสงวนแล้วก็หาทางกลับไม่ได้
ครอบครัวเขาก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาช่วยตามหาคุณตานะคะ
มากักอยู่บ้านนาดีนี้เจ็ดวันค่ะ
แล้วก็พอเสร็จครบเจ็ดวันเสร็จก็มาอยู่ตรงบ้านเนี่ยค่ะ
มาอยู่บ้านแล้วก็มาได้ฉลองกัน
พอกักตัวเสร็จได้มาฉลองกันแล้วก็ตอนเช้าแกก็หายไปอะค่ะ

นค่ะเนี่ยค่ะคิดว่าแกต้องเดินเพราะว่าแกมาหยุดอยู่ตรงนี้

เนี่ยแกก็เดินของแกอย่างเงี้ยแล้วก็มองอย่างเงี้ย

คิดว่ามั่นใจไปทางนี้ค่ะ เนี่ย
หลานสะพ้ายก็ชี้จุดว่าเนี่ยคุณตาน่าจะเข้าไปทางนี้

เราก็ไปสอบถามทางด้านกำนันตำบลนาดีนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาตินี่แหละ
นี่เห็นไหมกำนันพามาชี้แผนที่ดูเลยค่ะ
ให้เห็นภาพบอกว่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติตรงนี้เนี่ยนะ
พื้นที่มันใหญ่มาก สามพันหนึ่งร้อย ไร่
แล้วสามวันที่ผ่านมาหลังจากที่คุณตาหายตัวไปเนี่ยนะ
ก็ปูพรมค้นหากันเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นภู
เดินทางราบในป่าสงวนรวมแล้วประมาณเก้าร้อยตารางเมตร

ยังไม่เจอสิ่งของที่เป็นของคุณตาด้วย
แล้ววันนี้ค่ะเขาก็เลยเพิ่มเจ้าหน้าที่อีก

มีจุดรวมพลอยู่ที่ภูหินเซา
อยู่ห่างจากศูนย์ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายโรงเรียนบ้านนาดี

แล้วก็การออกค้นหาเนี่ยนะคะ

ทีนี้พื้นที่มันก็จะเฉอะแฉะ
อาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินค้นหา
แล้วเขาบอกว่าจะใช้รถอีแต๊กขับขึ้นไปค้นหามันก็ไม่ได้
เพราะว่าพอฝนตกแบบนี้มันก็อาจจะเป็นอันตราย
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังปฏิบัติภารกิจ